คุณผู้ชมครับรถกระบาดเสียหลักไปชนเสาไฟเหมือนกัน

แต่มันแปลกตรงที่หาคนขับไม่เจอ

คนขับหายไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ดูสภาพสิ
ทุกอย่างมันพังพินาศแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักตีสามที่ผ่านมานี่เองครับตำรวจสภสูงเม่นเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ตรงนี้นะตรงที่ว่าการอำเภอสูงเม่นนะบริเวณก่อนถึงธนาคารกรุงไทยสาขาสูงเม่น
ในพื้นที่ตำบลสูงเม่นอำเภอสูงเม่นที่แพร่ครับก็ไปพบกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สี่ประตูสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งข้างหน้าข้างหลังไม่มีทะเบียนครับ
ไปพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่แบบนี้เราเห็นแล้วเฮ้ยคนขับเป็นยังไงบ้างอะ
มีใครเข้ามากับคันนี้บ้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้แต่พอเข้าไปดูไม่เจอใครเลย
ไม่เจอคนขับไม่เจอผู้โดยสารไม่เจออะไรครับคุณผู้ชมครับ
ที่เสาไฟมันมีบริเวณข้างคุณผู้ชมมันก็มีโดนครูดไปเสาไฟก็ล้มอยู่หนึ่งต้นเนอะ
แล้วก็มีเศษต้นไม้เข้าของถูกชนกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดครับ
ประตูเหมือนกันสีน้ำเงินทะเบียนกไก่งองูห้าหกศูนย์หนึ่งแพร่
อันนี้จอดอยู่หน้าบ้านเฉยถูกรถคันนี้ไปเฉียวชนก็เสียหายเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าประตูที่บริเวณด้านหน้าของกระบาดคันที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมมันเปิดอ้าออก
คาดว่าพอเกิดเหตุปุ๊บคนขับน่าจะออกมาจากรถเองเพราะประตูมันถูกเปิดออก
แล้วเขาอาจจะมีคนส่งโรงพยาบาลหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวตรวจสอบต่อ
แต่จากการตรวจสอบในรถของตำรวจไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีป้ายทะเบียนทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
ที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะฮะก็เลยไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่นานเนี่ยก็ออกมาดูนะ
แป๊บเดียวพอออกมาดูไม่เห็นคนขับแล้ว

ก็ไม่มีคนเจ็บไปรักษาตัวเลย จากเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าไปไหนครับ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าคนขับเป็นใครเจ้าของเป็นใคร

ต่อมาครับทางด้านของการไฟฟ้าสูงเม่น
เดี๋ยวไฟจะช็อตเอาแล้วก็ประสานรถยกดำเนินการยกรถกระบะคันนี้ออกไปไว้ที่สภ.สูงเม่นก่อนเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นหลักเดี๋ยวรถจะชนซ้ำซ้อนนะฮะตำรวจกำ
ลังประสานติดตามตัวหาคนขับรถ
หาเจ้าของรถมาสอบประคำและรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นรวมทั้งต้องตรวจสอบกล้องวง
จรปิดด้วยว่ารถคันนี้มาชนและพลิกคว่ำได้อย่างไร
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ

เพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านในจุดนั้นด้วยนะคะ